ข่าวที่ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับดาวยิงของคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับ
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บซ้ำนะครับ
ทำให้ต้องพักอีกสองสัปดาห์ในเบื้องต้นตามคำระบุของแพทย์สโมสรครับ
มีโอกาสที่จะชวดลงสนามให้กับทีมชาติไทยครับล่าสุดครับอากิระนิชิโนะก็จะมีการประเมินอาการบาดเจ็บของชนาธิปนะครับ
โดยจะมีการต่อสายตรงถึงสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรครับ
เพื่อที่จะสอบถามว่านักเตะมีการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนก่อนจะประเมินอีกครั้งว่าจะให้เดินทางมาร่วมทีมชาติไทยหรือไม่
โดยกำหนดเดิมครับชนาทิพย์จะมาวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับ
ส่วนศาสลักหายประโคนนะครับปีกทีมชาติไทยที่ล่าสุดครับ
บรรลุข้อตกลงกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สครับทีมแชมป์เก่าและจ่าฝูงในเคลีกเกาหลีใต้นะครับ
โดยจะเตรียมย้ายไปร่วมชุนบุกเนี่ยในช่วงหลังจบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยมารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสโมสรของทีมก็ถือว่าจะเป็นการร่วมงานครั้งสำคัญของเจ้าตัวด้วยนะครับ
ศลักษณ์ไปครั้งนี้มีโอกาสได้ลงสนามนะครับเพราะว่าไปในฐานะโคต้านักเตะอาเซียนครับ